เอาล่ะตลอดพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกกันเยอะแล้ว

เดี๋ยวพาไปทานนี่จิ้มจุ่ม

บอกเลยว่าราคาย่อมเยาว์ประหยัดมาก
โอ้โหชุดหนึ่งเนี่ยนะจานนึงเนี่ยสิบบาท

จิ้มจุ่มอะไรสิบบาท อ้าวนี่ร้านนี้ ได้ยังไงเป็นหม้อเป็นจานเหรอ
ครับร้านร่มไม้แสงจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่จังหวัดพค่ะ
ช่วงนี้นะหลายคนก็ต้องรัดเข็มขัด
อยากจะใช้จ่ายน้อยแต่ก็ขอกินอะไรที่มันคุ้มค่า
รัดแน่นมันก็จะอึดอัดอึดอัดอึดอัดอึดอัด เราต้องแกะออกกินจิ้มจุ่มก่อน นี่พูดให้ฟังเป็นกุศโลบายไม่ใช่แบบ
จานละสิบบาทคิดเป็นจานกันไป
ใช่แล้วครับแล้วก็มีมากมายให้เลือกกว่า ยี่สิบ เมนูเลยทีเดียวนะครับ
แล้วที่เลือกให้เป็นหม้อดินเผาแล้วก็เตาถ่านไม้เนี่ยนะครับ
ร้อนแบบนี้มันจะได้กลิ่นหอมของมัน
เวลาทานเข้าไปคุณได้รสสัมผัสทางปากแล้วก็ได้รสสัมผัสทางกลิ่นเข้าไปด้วย
นี่แหละครับอร่อยจริงอย่างที่ผมบอก
การันตีความอร่อย อยู่แถวไหนที่จังหวัดพะเยา
อยู่นี่ครับแถวตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะครับ
หรือไม่ก็เสิร์ชเข้าไปเลยครับว่าร้านร่มไม้แสงจันทร์
อะไปลองฟังเสียงเชิญชวนจากเจ้าของร้านกันครับ
จุ่มแซ่บสิบบาท ร้านร่มไม้แสงจันทร์
ขอเชิญท่านมาประลองความอร่อย
พบกันจุ่มแซ่บสิบบาท

รับประกันความอร่อย ค่ะ ต้องไปลองนะ
ต้องไปลองจานละสิบบาทเท่านั้นเอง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

คนละร้านคนละร้านคนละที่คนละที่